ใช่นะครับสำหรับนายปานเทพกล้านรงกราน

แต่ว่าประเด็นแรกที่เป็นพาดหัวใหญ่หน้าหนึ่ง
พิมพ์ไทยรัฐทหารล็อกหนุ่มโรงงาน
ข้อหา หนึ่งร้อยสิบสอง โพสต์ผังราชภักดิ์ พบกดไลค์ภาพเข้าข่ายหมิ่น
พ่วงอีกสองข้อหาจ่อรวบอีกสองนะครับ
ส่วนภัยบูลคือพลเอกภัยบูลคุ้มฉายา
รัฐมนตรียุติธรรมบอกทุกคนรู้มีทุจริต
รวบแล้วมือโพสต์ผังราชพักษ์เป็นนุ่มโรงงานย่านปากน้ำ
อ้างว่าเซฟมาลงเพจคนเสื้อแดงอีกทอด
ทหารแจ้งกองปราบดำเนินคดีพ่วงมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ด้วย
หลังจากพบกฎถูกใจรูปภาพที่มีข้อความไม่เหมาะสม

ขณะที่นายยกรัฐมนตรีเมื่อวานซอฟต์ลงนิดนึง

วันก่อนนี้ขึ้นขึ้นแล้วลงไม่เยอะลงไม่ได้ด้วย นะฮะ
แต่เมื่อวานนี้ก็ออกมายอมรับบอกว่าใจเย็นลงแล้ว

บอกรู้แล้วเพราะเป็นคนสั่งจับเอง
เรื่องนี้นะฮะผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรียืนยันนะครับ
เรื่องของการแก้ปัญหาปมการจัดสร้างอุทยานราชพักษ์
แล้วก็ยืนยันอีกว่ายังไม่ปรับคณะรัฐมนตรีอย่างแน่นอนในช่วงนี้
แล้วก็ยืนยันอีกนะครับว่าตนเองนั้นเป็นคนสั่งจับเอง
สำหรับคนที่โพสต์เรื่องราวของแผนผังอุทยานราชพักษ

เอาฟังเสียงนายยกรัฐมนตรีแบบซอฟต์ลงนิดหนึ่งครับ

ล่ะใครที่ว่าใคร ปะโถ
ตำรวจซะเองดีปะ เขาได้ให้เหตุผลไหมคะว่าเหตุผล ไม่รู้เขากำลังสอบอยู่ เหตุผลเหรอ

มันทำไมไม่ต้องส่งผมไม่เข้าใจ นะซึ่งผมเห็นแล้วผมก็โมโหนะ มันไม่ใช่เรื่อง ท่านนายกเป็นห่วงจิตใจคนหลังบ้านท่านนายกไหมคะเพราะมันไปโยงใยด้วยอะไรตรงเนี้ย ผมโยงใยอะไรอะเขาไม่เขาพอ
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่เรื่องจริงเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร มีความพยายามคิดว่าท่านอาจจะใช้วิธีการแก้ปัญหาราชภัฏโดยการปรับครม อ๋อแก้ได้ไหมล่ะแก้ได้ไหม
ถ้าผมปรับแล้วมันแก้ได้ไหม
ตราบใดที่การสอบสวนยังไม่ออกมาชัดเจนแก้ได้ไหม
มันก็ไปเรื่องอื่นอยู่ดีแหละ

ถ้าเรามั่นใจว่าเราทำในสิ่งที่ดีแล้ว
และไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาว่ามา
มันก็ต้องทำใจให้สบาย
ต้องไปว่าคนทำเดี๋ยวก็หาว่าตนไปรังแก่ละเมิดสิทธิมนุษยชน
อย่างนั้นก็ตะเลิศกันไปให้หมดแล้วกัน
อยากจะด่าว่าใครก็เขียนลงมานะครับ
แล้วก็ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็พูดถึงเรื่องของการตรวจสอบโครงการอุทยานราชพักษ์
เปรียบเทียบกับโครงการรับจำนำข้าวด้วย
ก็บอกว่าที่อย่างนั้นโครงการนั้นทำไมยังไง

นายกรัฐมนตรีพูดเมื่อเปรียบเทียบกันนะครับ

เป็นห่วงไหมคนที่ถูกพาดพิงคนหลังบ้านเนี่ยนะครับ
นายกบอกก็ไปโยงใยอะไรมันไม่ใช่เรื่องจริง
มีท่าทีและมีอารมณ์ที่ดีขึ้นกว่าการแถลง
ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคาร
โดยภายหลังการให้สัมภาษณ์เสร็จพลเอกประยุทธ์บอกว่า
วันตาช้ำหมดแล้วเพราะคิดมากแล้วก็ปวดลูกตา
จำหน้าใครไม่ค่อยได้มองใครแล้วเห็นเป็นศัตรูไปหมด
แต่ความจริงจำได้ทุกคนแหละพอได้พูดก็หายเครียด
นี่ถ้าไม่มีนักข่าวนะก็ไม่รู้จะมีชีวิตยังไง นะครับ
เพราะไม่มีที่ระบายที่พูดไปก็แบบนี้ก็คลื่นไส้นะ
เดี๋ยวที่ไม่มีนักข่าวแล้วจะอยู่ไงนี่ไม่ได้คิดถึงนะ

ไม่มีที่ระบายนะครับเพราะว่าแหมต้องพูดต้องเจอกันทุกวันนะนะครับ
ส่วนทางด้านของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยนะครับว่า
ตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยทำแผนผังดังกล่าวได้แล้ว
แล้วก็เตรียมออกหมายจับเพิ่มอีกสองคนครับ
ไอ้ที่มันบอกว่าเอาแผนผังเขียนท่านนายก
กับภรรยาลูกแล้วผมเป็นคนเดียวกับอุดมเดชรับเงิน
ผมจับแล้ว จับแล้วไปดูนี่ทีนะจับแล้วอีกเดี๋ยวจับอีกสองคน
ผมฟ้องหมดนะจับ
เอาคุณไปดูเองแล้วกันผมไม่บอกอะ
ไปดูจับได้แล้วตำรวจเขาจับได้หมด
นะครับก็บอกว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับหลายคน
และจะต้องมีการจับอีกแน่นอนเนื่องจากมีขบวนการไม่ใช่คิดคนเดียว
จะเกี่ยวกับบุคคลกลุ่มการเมืองหรือไม่ไม่อยากบอก
เดี๋ยวมันจะหนีเขาบอกอย่างนี้นะฮะพลเอกประวิทย์บอก
แต่ผมจะจับทั้งหมดให้ได้ทำแบบนี้เสียหายเพราะเป็นเรื่องไม่จริง
นะครับก็เอามาพูดเอามาเล่นข่าวกัน
คนอยู่ต่างจังหวัดก็งงกันไปหมดขอให้หยุดพาดพิงสักที
เรื่องนี้ทำให้สร้างความเสียหายต่อความเชื่อมั่นมาก
เป็นคนไทยด้วยกันทำทำไมรัฐบาลทำเพื่อประเทศชาตินะครับ
แล้วก็ย้ำว่าสื่อก็ต้องช่วยกันเขียนอะไรที่ไม่ใช่เรื่องจริง
โดยเฉพาะเรื่องครอบครัวของนายยกที่ถูกพาดพิง
ดพิงหลายคนรวมถึงหลังบ้านนายยกรัฐมนตรี

ผมก็ไม่เข้าใจไม่รู้เอาส่วนไหนคิดนะครับ
ทางด้านของความเคลื่อนไหวของจานิว
แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กันบ้างนะครับ
เมื่อวานี้ทางฝ่ายการนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ย

เรียกร้องให้นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

ทำกิจกรรมนอกมหาวิทยาลัย

กระทบต่อความปลอดภัยของนักศึกษาธรรมศาสตร์
ซึ่งไม่ใช่เฉพาะนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่
รวมถึงสิทธิ์เก่านะครับที่จบออกไปแล้วด้วยนะครับ
บอกว่าและให้หันมาใช้แนวทางสมารณชันอย่างสร้างสรรค์
ไม่ได้ห้ามทำกิจกรรมหรือห้ามแสดงออกนะ
เพราะว่าก็มีสิทธิเสรีภาพ
แต่วันนี้ถูกโยงไปเรื่องของการเมือง
ไม่ใช่เรื่องของการตรวจสอบทุจริตโครงการแล้ว

แล้วก็โยงกลับมามองว่าทางนักศึกษาธรรมศาสตร์เนี่ย
มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้หรือเปล่า
ทางฝ่ายการนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

ขอให้หยุดการทำกิจกรรมนอกมหาวิทยาลัย

หรือว่ากระทบต่อความปลอดภัยของนักศึกษาธรรมศาสตร์นะครับ

เพื่อร่วมเสนอแนะทางออกแก่ประเทศชาติ

และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม

จานิวออกมาด้วยนะครับบอกว่าผิดหวังมากไม่รู้ว่าทางธรรม
จะออกแถลงการมาทำไม อยู่เฉยๆจะดีกว่านะฮะทั้งนี้ตนยืนยันว่ายึดหลักประชาธิ
กลอยู่แล้ว ไม่เอาประชาธิปไตยแบบไทยๆที่สังคมไทยต้องการ
เพราะนั่นไม่ใช่ประชาธิปไตยที่แท้จริง

จานิวเห็นแถลงการปั๊บนะครับเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์กับ
กำลังอยู่ในช่วงการปฏิรูปเปลี่ยนผ่าน

ตนไม่เข้าใจว่าจะต้องมองลักษณะไหน
กองกิจการนักศึกษาต้องการให้ตนมองบริบทอย่างไร
ถึงจะรอบครอบแล้วก็ถามย้อนกลับนะ
และสถานการณ์การปฏิรูปกับการปรองดอง
มันจะเดินไปในเส้นทางนั้นจริงหรือเปล่า
ตนก็ไม่เห็นว่าจะเกิดการปฏิรูปตามที่คอสชกล่าวอ้าง
โอ้โหจานิวก็ออกมาพูดแรงพอสมควร
ตอบโต้คำแถลงการของธรรมศาสตร์นะครับ
ขณะที่ความคิดความเห็นของฝ่ายกฎหมายพักเพื่อไทยนะครับ
เมื่อวานนี้ออกแถลงการเหมือนกันนะครับ
กำลังพิจารณาข้อกฎหมายยื่นฟ้องในความผิดฐานหมินประมาท

ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
ต่อนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมอดีตสสพักประชาธิปัตย์
ที่โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คกล่าว
ว่าพักเพื่อไทยอยู่เบื้องหลังในการเคลื่อนไหวของนักศึกษา
ที่จะเดินทางไปอุทยานราชพักษ์
คือนายแพทย์วรงค์เนี่ยเขาโพสต์มาหลายวันแล้วนะครับเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับแล้วก็พรรคเพื่อไทยได้ออกมาตอบโต้เรื่องนี้โดยตลอดและเมื่อวานได้ออกแถลงการเรื่องโครงการอุทยานราช
เรียกร้องถึงนายกรัฐมนตรีในหัวหน้ารัฐบาลแถลงรายละเอียดและดำเนินการข้อเท็จจริงกรณีการทุจริต
โครงการอุทยานราชพักษ์โดยเร่งด่วน

และการเลือกจังหวัดประจวบคลีขัน
เป็นสถานที่ก่อสร้างเพราะมีข้อคลางแคลงใจนะ
คลางแคลงสงสัยอีกหลายประการเกี่ยวกับท่าที
ที่ไม่เปิดโอกาสให้สาธารณชนเข้ามาตรวจสอบได้โดยสะดวกนะครับ
เรื่องของการตรวจสอบก็อยู่ในขั้นตอนต่างนานานะครับ
นายยกรัฐมนตรีเอ่ยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายกเอ่ยก็
บอกว่าอยู่ในส่วนของคณะกรรมการในการตรวจสอบอยู่นะครับ
แต่ว่าจะทันในการแถลงผลงานของรัฐบาล ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้
พ่วงเรื่องนี้สรุปเสร็จสิ้นไปด้วยหรือไม่
ยังไม่รับปากยังไม่แน่ใจนะครับ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าทางเรื่องของการจับกลุ่มตัว
ผู้ที่โพสต์ข้อความแผนผังโครงการอุทยานราชพักษ
รวมถึงความคิดความเห็นของนายกรัฐมนตรีและก็รองนายกนะครับ